เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่ผับแห่งหนึ่งที่หัดใหญ่สงขลานะครับท่านผู้ชมครับ
มีชายคนหนึ่งเมาอารวาสนะอารวาสจนแบบต้องให้กาดของร้านเนี่ยเข้ามารองับเหตุ
แล้วสาเหตุก็คือไปเที่ยวผับไปนั่งดื่มกินอยู่กับพี่ชาย
ทีนี้พี่ชายบอกขอกลับก่อนไม่ไหวแล้วตัวเองไม่อยากกลับครับ
อารมณ์ค้างก็เลยก่อเหตุอารวาสซะนะครับ
ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ครับที่ผับดังแห่งหนึ่งที่กลางเมืองหัดใหญ่ ที่สงขลานะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเนี่ยใช้ปืนยิงเข้าไปในผับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บด้วยพอไปถึงก็เจอนี่ครับ
นายคนนี้นายสถาพรเกรดราชอายุยี่สิบห้าปี
ก็ต้องรีบประถมพยาบาลเบื้องต้นนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนที่ก่อเหตุอารวาสแล้วก็ยิงเข้าไปในผับ
ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะก็คนเจ็บเนี่ยแหละครับ
นายสถาพรเนี่ยแหละคนเดียวกันเลยทั้งก่อเหตุทั้งบาดเจ็บ
โดยก่อนเกิดเหตุนายสถาพร ได้มาเที่ยวที่ผับแห่งนี้มานั่งดื่มเหล้าอยู่กับพี่ชายมากันสองคน
แล้วพอสี่ทุ่มกว่าครับท่านผู้ชมครับพี่ชายบอกไม่ไหวแล้วขอตัวกลับก่อน ค่ะ
แต่นายสถาพรไม่อยากกลับแต่พี่ชายเนี่ยกลับ ก็เลยไม่พอใจเดินออกไปหน้าผับ
เครื่องขวดลงพื้นฮะจนขวดแตกเลยครับ แสดงความไม่พอใจนะที่พี่ชายกลับ
ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลผับเขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เข้ามาข้ามมาพูดมาคุยบอกให้กลับไปเถอะไม่ไหวแล้วก็กลับบ้านไป
ปรากฏว่าหลังจากนั้นนึกว่าจะไม่มีอะไรนึกว่าจะกลับไปแล้ว
นายสถาพรกลับไปแล้วขี่จักรยานยนต์ย้อนกลับมาฮะมาจอดที่หน้าประตูผับซึ่งขณะนั้นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลร้านเขาก็นั่งอยู่ด้านหน้ากันหลายคนแล้วนายสถาพรก็ชักปืนขนาดเก้ามมออกมายิงใส่เข้าไปที่ด้านหน้าผับทันทีสองนัด
คนที่อยู่ที่หน้าผับก็หนีกันกระเจิงครับตกใจฮะเสียงโปรงเสียงปืนวิ่งหลบหนีกัน แล้วเจ้าหน้าที่ที่ดูแลผับเขาก็รีบเข้ามาจับตัวไว้ได้ยื้อแย่งปืนไปเพราะว่าโชคดีตอนที่ยิงใส่ไปเนี่ยไม่โดนใคร ช่วยกันจับตัวไว้นะครับ
ระหว่างที่เข้าไปจับตัวนายสถาพรก็ขัดขืนนะฮะก็ต้องมีการใช้กำลังกันก็เลยเกิดร่องรอยการฟกช้ำบาดเจ็บตามร่างกายก็แน่นอนว่านายสถาพรก็โดนเข้าไปหนักแล้วฮะก่อนที่ทางร้านเขาจะแจ้งตำรวจให้มาจับกลุ่มตัว
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็มีรอยกระสุนที่โดนไปที่ประตูกระจกกับประตูไม้ของผับนะครับมีรอยอยู่สองนัดนะครับโชคดีไม่มีใครบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีความเสียหายจุดอื่นนะครับนอกจากแถวประตู
นายสถาพรตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาสามคดีนะครับข้อหาหนักทั้งนั้นนะฮะโดนพยายามฆ่าเลยเพราะว่าขี่จักรยานยนต์มาเอาปืนใส่ยิงใส่เขาเลยนะครับเรื่องของพกอาวุธปืนด้วย เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะด้วยตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.หาดใหญ่ที่สงขลา
พยายามฆ่านี่หนักนะ เพราะว่าก็พยายามฆ่าจริงๆอะคุณย้อนกลับไปเอาปืนมาแล้วยิงใส่เขาเลย ใช่ค่ะ ใช่โอ้โห